อีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่ต้องตามกันนะคะเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นหลายคนเคยเจอตัวเป็นด้วยนะคะ
สำหรับกรณีแก๊งขอทานข้ามชาติอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกกัน
คือคุณกันจอมพลังเนี่ยประสานทั้งตำรวจประสานทั้งพมนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเรามีแก๊งขอทานข้ามชาติแล้วบอกว่าเป็นชาวจีนอย่างผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่เห็นอยู่คนนี้เขาแต่งตัวด้วยชุดนักศึกษานะคะ
แล้วก็ลักษณะใบหน้าเขาเนี่ยคือเป็นแผลร่องรอยเหมือนถูกไฟลูกเหมือนถูกน้ำกรดสาด
นิ้วมือนี่ถูกตัดหมดเลยนะคะแล้วก็ไปนั่งขอทานอยู่ตามห้างดังในหลายหลายพื้นที่
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบุกไปรวบแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ดูกันไปว่าเอ๊ะทำไมเขาอาจจะเป็นคนที่เขามานั่งขอทานเฉยหรือเปล่า
หรือทำไมถึงถูกโยงไปถึงขอทานข้ามชาติได้เดี๋ยวไปดูนาทีจับกลุ่มก่อนค่ะ
นี่เรามีเอกสารอะไรไหม นี่ค่ะ
ตำรวจสนบางพลัดเจ้าหน้าที่พมไปเชิญตัวผู้หญิงคนนี้นะคะ
เป็นหญิงชาวจีนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลไฟคลอก
ใส่ชุดนักศึกษาตอนแรกเธอพยายามจะหนีเข้าไปในห้องน้ำ
ห้างสรรพสินค้าย่านปิ่นเกล้าอะค่ะ
ก็ไปพาตัวออกมาคุณกันก็ถามว่าเออถามภาษาอังกฤษนะว่าเป็นคนจีนหรือเปล่า
เขาก็เหมือนพูดทำนองว่าเขา ไม่ได้ยินหรือพูดไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับหูมันโดนไหม้ไปด้วยโดนอะไรไปด้วยเลย
คืออย่างนี้ใครไปเห็นก็สงสาร ใช่ค่ะ
ถ้าไปเจอไหมอ่านึกว่าเป็นเด็กนักเรียนนึกว่าคนไทย ใช่
เนี่ยถูกไฟไหม้อย่างนี้แล้วมานั่งขอทาน มาอะไรอย่างนั้นนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยค้นพบเงินเหรียญแล้วก็แบงค์ยี่สิบเยอะมาก
แต่ไม่เจอหนังสือเดินทางหรือเอกสารส่วนตัวเลยนะคะ
เราไปคุยกับแม่ค้าหน้าห้างก็บอกต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มขอทานแต่งชุดนักศึกษา
ปักหลักนั่งขอทานตั้งแต่เช้าจนค่ำอะค่ะ
ไม่รู้ว่ามาจากไหนนี่เงินที่ได้เห็นไหมคะ เยอะไหมล่ะ น้องมิ้น
นี่ทำงานในค่าแรงขั้นต่ำเราจะทำงานทั้งวันยังไม่ได้เท่านี้เลยนะเนี่ย
เขาบอกได้วันละหมื่นมั้งคะพี่ อุ้ยหมื่นเลยเหรอ

คนไทยนี่โอ้โหบางคนบางอาชีพทำงานทั้งเดือนนะฮะ
ยังไม่ใจดีโอ้โหนี่วันละหมื่นนะ
เดือนนึงโอ้โหสิบวันแสน
เดือนหนึ่งปลาไปสามแสนเหรอ โอ้ ตายแล้ว ถูก คือ แม่ค้าบอกว่าเนี่ยมันมีช่วงนึงอะเขาเป็นแบบเนี้ยเป็นแก๊งนักศึกษา คือใส่ชุดนักศึกษาแล้วมานั่งขอทานอยู่หน้าห้างตั้งแต่เช้าจนค่ำเออ
แล้วทุกคนมีลักษณะที่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหมคะ
อ่าหนึ่งใส่ชุดนักศึกษาและสองมีแผลถูกไฟคลอกเหมือนกันหมดเลย
ลักษณะเหมือนประสบเหตุมาใช่ค่ะ
ถูกไฟคลอกจนพิกลพิการต้องมานั่งขอทานใช่ค่ะ
เราเห็นเราก็สงสารสิยี่สิบบาทให้เขาเถอะ
ใช่เพราะเขาจะทำงานยังไงมือเขาก็กุดอะนิ้วก็ถูกแบบมันไม่มีนิ้วอะ

สงสาร นี่ค่ะ
โอ้โห เป็นไฟไฟลวกอะ ยังนึกอะเออ ไอ้ที่ลวกตรงไอ้นั่นหรือเปล่าตรงเพชรบุรีตัดใหม่
เราได้สังเกตไหมว่าจาก

ร่างกายมันมันเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลง

นี่เขาเป็นผู้ประสบเหตุจาก
รถแก๊สระเบิดตรงเพชรบุรีตัดใหม่หรือเปล่า

ทีนี้คุณกันจอมพลังก็บอกว่าตอนนี้
การกับกระทรวงพมตรวจพบแล้วห้าคนจากเจ็ดคนนะคะ

รายได้ต่อเดือนเมื่อกี้พี่หลุยคำนวณเท่าไหร่นะคะ สามแสน ถ้าวันละ

แสดงว่าบางวันมันพีคมากกว่านั้น

คือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นมา
มาสองสามวันแล้วที่ผมเห็นมันมัน

คือมีคนเนี่ยเขาแชร์ อ่า
แล้วแบบโหน่าสงสารมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

เด็กนักเรียนนั่งอยู่ถูกไฟลวกพิกลพิการอย่างนี้

แล้วคุณกันเขารู้ข่าวเขาเลยไปไล่ไปไล่ดูให้ว่า

ลักษณะบาดแผลบนใบหน้าคือลักษณะคล้ายกันหมดเลยค่ะ
ซึ่งสรุปคือของของของ คือพิการจริงนั่นแหละแต่เป็นขบวนการไม่ใช่ขอทานจริงไม่ใช่ลำบากจริง เป็นขบวนการ
ไล่ไปเลยทีละคนนะคะรายแรกนะคะเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบปีเป็นคนจีนทั้งหมดนะคะ
รายแรกเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบปีค่ะคนนี้มีบาดแผลที่ใบหน้า
หลังจับมีล่ามคนไทยค่ะพี่อุ๋ยล่ามคนไทยมาขอเคลียร์กับตำรวจสอนอปทุมวัน

ใช่ ส่วนบาดแผลเนี่ยเจ้าตัวให้การว่าถูกไฟไหม้ที่ประเทศจีน
ถึงขั้นมีล่ามมาขอเคลียร์เลยเหรอ
เป็นขอทานที่มีล่ามติดตัวงงไหมล่ะแล้วล่ามคนไทยนะ

ไปดูคนที่สองค่ะเป็นผู้หญิงจีนอีกเช่นเดียวกันอายุสามสิบสี่ปีคนนี้ใส่ชุดธรรมดานะคะ
แต่มีบาดแผลทั้งศีรษะแล้วก็ใบหน้านิ้วมือสองข้างกุดนั่งขอทานอยู่ย่านแพลตินัม
จับกลุ่มไปเมื่อ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานซืนเนี่ยมีเงินติดตัว หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท

พื้นที่สอนอพญาไทบาดแผลเขาบอกว่าเขาถูกไฟไหม้ที่ประเทศจีนค่ะ
น้องมิ้นเราเคยมีเงินติดตัววันละหมื่นไหมเนี่ย
เอาจริงไหมคะไม่มีค่ะ

ผู้หญิงจีนอีกเหมือนกันอายุสามสิบเก้าปีคนที่ใส่ชุดนักศึกษามีแผลที่ใบหน้า
นิ้วมือกุดสองข้างนั่งอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้า
จับเมื่อวานนี้คือคนที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
เงินติดตัวที่เห็นแบงค์ยี่สิบยี่สิบเยอะนั่นน่ะพี่อุ๋ย

ไม่มีพาสปอร์ตและระหว่างตอนจับมีล่ามเอาพาสปอร์ตมาให้
แล้วก็ขอเคลียร์ด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทแลกกับการปล่อยตัว

ถ้าให้ตำรวจกลายเป็นว่าขอทานแทนเลยนะ

ว่ามันทำให้เห็นเลยว่าโอ้โหวันละหมื่นนะ

รายนี้ถามว่าไปโดนไฟไหม้ที่ไหนมาล่ะ

เป็นผู้ชายบ้างคราวนี้ ชาวจีนอีกเหมือนกัน อ่าเป็นยังไง
ผู้ชายชาวจีนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีไม่ปรากฏบาดแผลบนใบหน้า
แต่แขนด้วนสองข้างค่ะขอทานอยู่ บี ที เอส อโศก
มีพาสปอร์ตเพิ่งทำใหม่เลยโดนจับวันนี้
มีเงินติดตัวในกล่องสีชมพูเก้าร้อยบาทค่ะ เก้าร้อยบาท อืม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

คนจีนเหมือนกันครับขอทานอยู่ที่ศรีลมซอยสี่
เจ้าหน้าที่จับตัวไว้ได้มีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัว
เขาบอกว่าเกิดขึ้นสมัยเป็นทหารที่จีนค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดจากอะไรนะคะจับวันนี้
มีเงินติดตัวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท คนนี้น้อยหน่อย
พักอาศัยอยู่ย่านเยาวราชนะคะ
ต้องสงสารไหมเนี่ยมีเงินแค่สี่สิบห้าสิบ
ต้องสงสัยมากกว่าค่ะอันนี้
เขาบอกเพิ่งนี่นี่ตรวจสอบไปเพิ่งเข้าประเทศไทยมาเมื่อสองพฤศจิกายนเองนะคะพี่อุ๋ย
เข้ามาทางประเทศลาวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เขาบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะมาเที่ยวเอาแล้วยังไงมาลงเอยนั่งขอทานล่ะ
เพื่อนแนะนำเพื่อนชาวจีนแนะนำบอกให้ลองนั่งขอทานก็เลยลองทำดูค่ะ มาเองมายังไงจ๊ะ แล้วแกมานั่งทำไมที่ตั้งสี่ห้าวันต่อต่อเนื่องกัน 你为什么来这里？
แกแกบอกว่าเพราะว่าต้องไม่อยากขอเงินกับเพื่อนก็เลยมา แกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว ที่ไทย แกบอกว่าที่ต่างประเทศต่างประเทศมาเพราะแกเป็นทหารแกไม่อยากให้ถ่ายรูป
เพราะว่าสภาพแบบนี้มาจากการเป็นทหาร
แต่แต่น้องคนนี้ไม่ใช่ร่ามของแก๊งพวกนี้นะ
ไม่ใช่ค่ะน่าจะเป็นน้องที่ไปขอความร่วมมือจากย่านตรงนั้นที่พูดภาษาจีนได้

เนี่ยวันนี้คุณกันเข้าไปกับเจ้าหน้าที่เนี่ยทีแรกกะไปคนสองคนเขาไล่จนได้ข้อมูลเรื่อย
แต่มีหนีสอง ใช่ค่ะพอ
จับตัวผู้ชายคนนี้รายที่เจ็ดคนนี้ได้นะคะตำรวจสนบางรักก็คุมตัวไปสอบสวน
เขามีมือถือหนึ่งเครื่องค่ะ
เคสโทรศัพท์มีเบอร์ไทยแปะเอาไว้ด้วย
เพิ่งมาเมื่อสองพฤศจิกายนบอกจะกลับพรุ่งนี้ใช่ไหม
เคสมือถือมีเบอร์ภาษาไทยแปะเอาไว้
ก็ถามว่าเบอร์ใครเขาบอกว่าอ๋อเบอร์เขาเอง

นี่ขออภัยที่ต้องใช้เท้าเพราะว่าแขนสองข้างเขาด้วย
ก็เลยต้องเอาเอามือเอาเท้าหยิบ

ทีนี้จากการขยายผลจับกลุ่มแก๊งขอทานชาวจีน

พี่อุ๋ยต้องเชิญมาเปิดปากไหมเนี่ยเขาไม่เปิดปากเลยเนี่ย

เพราะไม่เปิดปากซัดทอดใครเลยนะคะ
เบื้องต้นปคมส่งตัวไปตมแล้ว
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการส่งกลับประเทศ
แล้วก็เตรียมที่จะร่วมสอบสวนขยายผล
เพื่อทลายเครือข่ายนี้
โอ้โหพี่อุ๋ยดูเงินเอาเอาให้ผู้ชม

มีแบงค์สีแดงมีแบงค์สีเขียว

มีแบงค์นี่แบงค์๒๐แบงค์๕๐แบงค์๑๐๐

เงินของพวกเราทั้งนั้นนั่นแหละ ใช่ค่ะ
บางคนบอกเห็นรายได้แล้วสงสารตัวเองเหลือเกิน

ถ้าเกิดรู้วิธีการอย่างนี้นะ

อันนี้รายที่สองรายเดียวที่กำลังตรวจแยกกองนับอยู่

เขารู้ว่าเขาจะทำยังไงเวลาถูกจับ

ครั้งแรกที่ถูกจับอย่างนี้หรือเปล่า
บางคนมาอยู่กี่เดือนกี่ปี

ตำรวจได้คุมตัวล่ามไว้ไหม

แล้วคุณมาเคลียร์แทนเขาเนี่ยมาในเนื่องในโอกาสอะไร

เจอเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณใช้วิธีการแบบนี้ใช่ไหม
เจอมากี่ครั้งกี่หนแล้วใช้วิธีการแบบนี้

หลังเข้าให้ข้อมูลการร่วมจับกลุ่ม

วันนี้นี่ฮะท่านว่าที่ร้อยตรี

ดรธนกฤษจิตอารีรัฐนะครับ

แล้วก็ดูแลศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาลด้วย

ไปกับตำรวจหลายท้องที่หน่วยงานหลายหลายหลายหน่วย
งานด้วยจับเสร็จคนที่เจ็ดนะฮะวันนี้ได้เจ็ดคนนะฮะที่สอนอบังรักษ์นะฮะ
คือ ท่านธนกิจเนี่ยบอกว่าทันทีที่ชายคนจีนคนที่เจ็ดมาถึงโรงพัก
เนี่ยโอ้โหนี่นี่เขาโมโห โมโหแล้วฉุนเฉียว นี่นี่โมโหแล้วนะนี่เห็น
นะไม่พอใจหลังตำรวจเนี่ยพยายามขอตรวจสอบโทรศัพท์ของเขา
เขาใช้เท้าเนี่ยคีบโทรศัพท์แล้วก็เหวี่ยงลงพื้น เหมือนตั้งใจ
ทำลายหลักฐาน มันอาจจะจับไม่ถนัดแล้วหลุดมือหรือเปล่า หลุดเท้า หลุดเท้า
ขออภัยค่ะ แต่ดูเหมือนตั้งใจทำให้มันแตกเพื่อทำลายหลักฐาน
จากการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย ท่านดรธนกิจบอกว่าเป็น
เบอร์ไทยของผู้ชายคนนี้นี่แหละและมีความเชื่อมโยงไปกับ
เบอร์ของเว็บพนันออนไลน์ บาดแผลตามใบหน้าและลำ เอาแล้วไง
ตัวของผู้ชายคนนี้ตอนแรกชายจีนคนนี้ให้ข้อมูลว่าเคยเป็น
ทหารบาดเจ็บต่อมาบอกไม่ได้เป็นทหารเพียงแค่เข้าไปช่วย
เหลือเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บแต่ก็ไม่บอกว่าเจ็บเพราะอะไร
คุณกันจอมพลังบอกว่ากลุ่มชายคนจีนเหล่านี้นะฮะหรือว่าผู้หญิงด้วยเนี่ย
กลุ่มชาวจีนมาขอทานเนี่ยฮะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ย
พบข้อน่าสงสัยคือทุกคนมีบาดแผลลักษณะถูกกระทำเหมือนเหมือนกัน
ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกันอย่างมีพิรุษ
เชื่อว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นผู้ถูกทารุณกรรมแล้วจับมานั่งขอทาน
โดยมีกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์อยู่เบื้องหลัง
แต่จะเป็นจีนหรือไทยเนี่ยต้องไปตรวจสอบขยายผล
เดี๋ยวจะประสานการทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบที่พักของชายชาวจีนและหญิงชาวจีน
โดยเฉพาะคนที่เจ็ดที่จับได้วันนี้
หลังมีข้อมูลว่าอยู่เยาวราช
ซึ่งแหล่งที่อยู่ตรงกันกับผู้หญิงชาวจีนสามคนที่ส่งตมไปแล้ว

ทำให้เชื่อว่าทั้งหมดเชื่อมโยงกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเดียวกัน
แล้วต้องไปตรวจสอบในส่วนของล่ามด้วยน้องมิ้น

ล่ามคนไทยที่มาช่วยเหลือกลุ่มคนพวกนี้เนี่ย
เพราะล่ามรายแรกมีสามีเป็นคนจีน

ขอทานถูกจับโทรเรียกร่ามโทรเรียกล่าม
ล่ามนั่งรถตู้เอาผาดมาเคลียร์
คือเอาเป็นขอทานแล้วมีร่ามก็งงแล้วนะคะ
นี่อ่าเห็นไหม
อีกคนนึงมีล่ามเหมือนกันนะ
ล่ามรายที่สองเนี่ยอ้างว่ามีคนจีนเนี่ยว่าจ้างให้เอาพาสปอร์ตมาให้
มาถึงโรงพักตำรวจติดต่อไปตัดสายทิ้งไม่คุยด้วย
พฤติการเหล่านี้เนี่ยมองว่าล่ามคนไทย

และเป็นตัวแปรสำคัญเกี่ยวกับแก๊งขอทานชาวจีนเหล่านี้ มันเป็นกระบวนการในการ
นุษย์หรือไม่นะครับเพราะดูจากสภาพร่างกายของ คนที่มาเนี่ยนะครับเป็นสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าแขนเนื่องจากแขนแขนไม่มี นะครับแล้วก็ตัวสภาพใบหน้าอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ มีไม่ทราบว่าร่องรอยนี้เกิดขึ้นจากอะไรเมื่อกี้นี้ดูก็ตรวจสอบก็บอกว่าเหมือนเป็น แก๊งพวกที่ที่เป็นเป็นเว็บพนัน

ก็ขอเวลาเจ้าที่ทำงานก่อนแล้วกันนะโอเคนะ

แต่คนที่สามเนี่ยเหมือนว่าตัวเองไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย
แต่ถูกคนจีนว่าจ้างมาให้เอาพาสปอร์ตมาให้
ซึ่งล่ามคนนี้ก็พยายามที่จะติดต่อคนจีน
ฉันถูกจับเนี่ยฉันไม่ได้รู้เรื่อง

ไม่รับการติดต่อใดทั้งสิ้น
ท่านผู้ชมบอกล่ามนั่งรถตู้เวลไฟไม่ใช่เอา ผาด อ่า อ๋อเป็น เวลไฟ

เมื่อก่อนนี้นั่งรถเมย์ก็บุญล่ะ
นี่ล่ามล่ามนั่งรถตู้หรู

ตำรวจสอนอลุมพินีเพราะว่ามันมีหลายท้องที่นะที่ไปเจอเนี่ย
สอนอลุมพินีนะฮะไปคุมตัวผู้ชายชาวจีนอายุยี่สิบเจ็ดปี
อันนี้คือคุมตัวแล้วล่ะพาไปค้นห้อง
ใกล้ย่านเยาวราชนะไม่ได้ห่างกันมาก
อันนี้อยู่หัวลำโพงนะ ก็ในห้องก็มีเตียงนอนสองเตียงเงินสดอีกหลายพันบาท
นี่ห้องขอทาน เป็นยังไงห้องพักขอทาน โอ้โห
ก็คือขอทานมีห้องนอนเนอะมีห้องพัก

พี่อุ๋ยถ้าได้วันละหมื่นนอนโรงแรมได้เลยนะเอาจริง นอนโรงแรมหรูได้เลยนะวันละคืน
โอ้โหแล้วมีเงินอีกหลายพันบาทในห้องนะฮะ
เรื่องการดำเนินคดีนะครับก็ถ้าตามขั้นตอนเนี่ยก็ต้องถูกเปรียบเทียบปรับตาม
ตามข้อหาเรื่องการไปเรียรัยโดยผิดกฎหมายก่อน
อันนี้คือคือกฎหมายอยู่แล้วนะฮะจะเรียรัยต้องขออนุญาตขอทงขอทานพวกนี้นะครับ
ที่เหลือตามขั้นตอนก็คือแน่นอนเป็นคนต่างด้าวคนต่างชาติ
ก็ต้องให้ตมไปตรวจสอบแล้วทำผิดอย่างนี้ก็ต้องผลักดันกลับประเทศเขา
แล้วขึ้นบัญชีดำเอาไว้ห้ามเข้าประเทศไทยอีก
อย่างตำรวจก็จะขยายผลต่อเรื่องของเครือข่าย
นะเพราะว่ามันโอ้โห เราเจอเรื่องพวกแก๊งมาเฟีย
จีนเทาใช่ไหมยาเสพติดบ่อนพนันออนไลน์ อ่า อืม
คาราโอเกะธุรกิจผิดกฎหมายบ่อนเบิร์น

ทีนี้อย่างที่เห็นว่าทุกคนจะมีลักษณะบาดแผล
คล้ายหรือว่าร่วมกันคือไฟไหม้
ไฟไหม้ที่จีนโดนระเบิดที่จีนอะไรก็ไหม้ที่จีนบ้างเนี่ยนะคะ
เราก็เลยอยากจะถามความเห็นผู้เชี่ยวชาญ
คืออย่างนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ปลอมไม่ได้เมคไม่ได้ใส่เอฟเฟคอะไรนะ
อันนี้แผลจริงของจริงมือเขาก็เนี่ยกุดจริงจริง
แต่ว่ามันเกิดจากไฟไหม้จริงไหม

เราก็เลยวีดีโอคอลไปถามหมอเมฆนะคะ
หมอเมฆคลินิกเสริมความงามทุกคนรู้จักกันดี
หมอเมฆเนี่ยชื่อจริงคือนายแพทย์วัชพลธนมิตรามณีนะคะ
เราก็ถามหมอเมฆว่าหมอเมฆไอ้แผลแบบนี้เนี่ย

หมอเมฆบอกว่าถ้าดูจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ย
ร่องรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้น
เอาเป็นว่าที่บอกได้อย่างแรกเลยก็คือ
ตอนที่เขาประสบเหตุจนเขาต้องมีบาดแผลแบบนี้เนี่ย
เขาต้องเจ็บมาก มันต้องเจ็บแล้วทุกข์ทรมานอย่างมาก

มีความเป็นไปได้ว่าถูกน้ำกรดมากกว่าถูกไฟไหม้หรือไฟช็อตค่ะ

และลักษณะบาดแผลเกิดขึ้นมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
เป็นแผลเฉพาะจุดเพราะมีรอยแผลเป็นไปในทางเดียวกัน
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติเป็นแผลไฟไหม้เนี่ย
ลักษณะของแผลมันจะลามทั่วทั้งตัวไม่ได้เป็นเฉพาะที่
และที่สำคัญไฟไหม้ไม่สามารถทำให้นิ้วกุดหรือว่าขาดได้
ลองดูเปรียบเทียบนะคะอันนี้แผลไฟไหม้
แต่ทางขวาเนี่ยมันเป็นแผลเฉพาะที่เหมือนโดนแค่เฉพาะจุดอะค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำกรดมากกว่าเพราะน้ำกรดมันก็ไหม้เหมือนกัน
แต่มันไหม้แค่เฉพาะจุดที่โดนราด
แล้วเขาบอกว่าแผลไฟไหม้ไม่สามารถทำให้นิ้วกุดได้นะคะ
แต่น้ำกดมันอาจจะกัดกระดงกระดูกจนนิ้วกุดได้อย่างเงี้หรอ อ่าอ่า
แผลที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะโดนน้ำกรดและกลุ่มคนที่ใช้น้ำกรดต้องชำนาญพอตัวด้วย
เพราะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เกิดแผลบริเวณไหนลักษณะใดบ้าง
เพื่อไม่ให้กระทบต่อระบบหายใจและดวงตา
อ๋อเขาถึงเห็นมองเห็นแล้วก็หายใจได้

แต่คนนี้เขาอาจจะบอกว่าหูเขาฟังไม่ค่อยถนัด
เพราะว่าโอ้โหมันมีอย่างนี้
แล้วตอนที่โดนเข้าไปไม่ทรมานตายแล้วอยู่ยังไง
ก็หมอเมฆบอกเลยว่าตอนที่เขาโดนบาดแผลนี้เขา
จะต้องทุกข์ทรมานมากมันจะเจ็บมาก

หมอเมฆบอกว่าเก้าสิบครับ

ถามว่าแล้วรักษาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม

ถ้าดูจากแผลมันน่าจะผ่านมานานหลายปี
แล้วถ้าพูดถึงระบบตาระบบปอดอย่างเงี้ยก็
ก็น่าจะไม่ได้มีผลกระทบต่อตรงส่วนตาหรือปอดมากครับ
ที่เราดูจากดูบาดแผลคืออย่างที่เราเห็นนะครับ
ว่าแผลมันเป็นเฉพาะใบหน้าลำคออย่างเดียวเลย

มันจะเป็นแผลที่ว่ามีผลหมดเลย
ทั้งใบหน้าแขนขาลำตัว
มันจะเป็นหมดครับถ้าถ้าถ้าไหม้ถึงขนาดนี้
ดังนั้นข้อสันนิษฐานว่าถ้าเกิดจากน้ำกรดก็
ก็มีข้อสันนิษฐานได้เช่นกันครับเป็นไปได้
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นคือมันโหดร้ายมากนะพี่หุย
คือหนังที่เราดูที่เป็นหนังแบบทรมานคน
ที่ว่าโหดแล้วอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ
คือเราได้ยินข่าวพวกแก๊งขอทานจับคนไปขอทานเนี่ย

ตัดแขนตัดขาทำให้ตาบอดอะไรแล้วเพื่อเอาไปขอทาน
แต่นี่คือมันเอาน้ำกรดลาดเพื่อให้พิการแล้วก็พาไปขอทาน